อีกหนึ่งที่นะครับที่สามารถสร้างรายได้นี่ผมอยากจะให้ดูเหลือเกิน
เพื่อเป็นอาชีพให้ใครหลายคนได้ไปลองทำกันดู
จังหวัดตรังครับชาวบ้านที่นั่นเขาหันมาเลี้ยงหอยเชอรี่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
ไปดูกันหน่อยครับที่ตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังครับ
ไปที่บ้านของนางสาวดวงพรหรือว่าขวัญสันติเพชรอายุสามสิบแปดปี
เป็นสาวรับจ้างตัดเย็บผ้าที่หารายได้พิเศษด้วยการเลี้ยงหอยเชอรี่

คือเธอบอกแบบนี้ว่าหอยเชอรี่ที่เธอขายเนี่ยไม่ใช่หอยเชอรี่พันธรรมดา
แต่มันเป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทอง

นี่ สีทองครับโอ้สีทองจริงด้วยอะ

คุณดูอะสองหอยฝาเต็มมือแล้ว
ใช่อะสิแล้วสร้างรายได้ให้เธอนะครับวันละไม่ต่ำกว่าพันบาท
อะไรจะขนาดนั้นไปถามนางสาวด้วงพรครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราฟังนะครับว่า
หอยเชอรี่สีทองนะว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่เลี้ยงง่ายกว่าหอยโข่งหรือหอยขม
เพียงแค่ทำบ่อเลี้ยงพลาสติกอะทำเป็นบ่อขึ้นมาให้อาหารนี่ให้อะไรบ้าง
ผักบุ้งใบหม่อนตะไคร่น้ำผักตบชาวาและเศษซากสัตว์ชนิดเล็กๆอะ

แล้วเธอบอกว่าหอยพวกนี้มันเลี้ยงง่าย โตแล้ววางไข่เพิ่มจำนวนเองได้ โอ้

คือเหมือนเลี้ยงให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละ

เขาบอกว่าเลี้ยงไปสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันก็สามารถจับขายได้แล้วนะ
เออก็เดือนกว่าเองนะเกือบสองเดือนอะ
ดิฉันเพิ่งเคยเห็นเขาเลี้ยงหอยเชอรี่แบบนี้เนาะ

เขาบอกว่าอัตราการขายหอยเชอรี่สีทองของเธอจะอยู่ที่อายุเนี่ยก็ หนึ่งถึงสี่ เดือน
ถ้าสี่เดือนตัวมันใหญ่เต็มที่เป่งเลยไง
ขายในราคาเป็นคู่นะ คู่ละ สามสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะมันอยู่ที่ขนาดไง
นี่ไงครับ เกือบเต็มฝ่ามืออะ
วันหนึ่งก็จะมีคนมารับซื้อหอยเชอรี่สีทองที่บ้านเธออย่างต่อเนื่องนะ

ใครสนใจนะครับหอยเชอรี่พันสีทองของนางสาวดวงพร
เราขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้จะไปซื้อหรือจะไปสอบถาม
ถึงวิธีการเลี้ยงก็ได้เหมือนกันเธอไม่ห่วงห้าม
ใช่แล้วเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการสร้างอาชีพจริง
จะทำเป็นอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
แต่คุณก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้แน่ใจ
ก่อนว่าคุณชื่นชอบและพร้อมจะทำธุรกิจแบบนี้หรือเปล่านะคะ